เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเรื่องเศร้าแล้วก็สลดใจมากนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีค่ะ
ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หนึ่งศพเป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่สามขวบ
เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะเสียชีวิตด้วยน้ำมือแม่แท้ค่ะ
คือแม่เนี่ยเอามีดทำครัวปาดคอลูกค่ะแล้วก็พยายามจะเอามีดเล่มเดียวกัน
ฆ่าตัวตายปาดคอตัวเองแต่ว่าพ่อเนี่ยนอนอยู่อีกมุ้งหนึ่งนะคะ
ใกล้ใกล้กันพ่อเริ่มได้ยินเสียงก็พยายามจะมาห้าม
ตัวแม่ก็เหมือนกับจะเอาซ่อมทำร้ายพ่อด้วย
พ่อบอกไม่ทันเห็นไม่ทันได้ยินเสียงจังหวะที่แม่ปาดคอลูก
เห็นอีกทีคือลูกโดนปาดคอตายไปแล้วค่ะนี่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักคนงานในสวนยางพาราหมู่หก
ตำบลบางงอนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เด็กผู้หญิงค่ะอายุแค่สามขวบนะคะ สภาพศพคือ ที่คอเนี่ยค่ะ
แผลลึกเลย เลือดเปื้อนเต็มตัว เสียชีวิตอยู่ใกล้กับประตูทางเข้าบ้าน
แม่แท้ค่ะเอามีดปาดคอลูกนะคะใช้มีดทำครัวค่ะ
แม่อายุสี่สิบสาม ตัวพ่อก็ไปแย่งมีดนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ
เป็นบ้านพักคนงาน ก็มีกั้นผนังมุงหลังคาด้วยสังกษี
อยู่ในสวนยางพาราสวนยางนี่ใหญ่ห้าสิบไร่
ก็ไกลจากแหล่งชุมชนสามกิโลได้นะคะ ที่พักตรงนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีครอบครัวคนงานเขาอยู่กันเขาอยู่กันสี่คน
พ่อแม่ลูกลูกนี่มีลูกสาววัยแปดขวบ
แล้วก็วัยสามขวบก็คือที่ถูกปาดคอเสียชีวิตนะคะ

พ่อของเด็กที่เสียชีวิตเล่าให้ฟังค่ะว่า
ภรรยาเขาเองแหละที่ก่อเหตุก็คือแม่เด็กนะคะ
คือพื้นเพลเป็นชาวจังหวัดสกลนครด้วยกันทั้งคู่
มีลูกกันสามคนก็มารับจ้างกรีดยางได้สามปี
ปีที่แล้วเพิ่งส่งลูกชายคนโตกลับไปอยู่บ้านที่สกลนคร
ทุกวันนี้ก็เลยอยู่กับภรรยาและลูกสาวสองคน

ปกติก็ออกไปกรีดยางตั้งแต่ช่วงเย็น
ภรรยาไปช่วงห้าทุ่มหลังลูกหลับ

ไม่เคยทะเลาะอะไรกันไม่มีหนี้สินอะไรด้วย

แผนผังว่าพ่อแม่ลูกเขามีลูกสามคน

ช่วงเช้าสิบสี่กันยายนก็คือเมื่อวานนี้นะคะ

ภรรยามีอาการหวาดระแวงหลอนขึ้นมาค่ะ

มีคนจะมารุมโทรมตัวเองกับลูกสาวทั้งสองคน
ตัวสามีก็บอกว่าก็เลยบอกภรรยาว่านอนพักเถอะ

ไม่เชื่อถึงขั้นที่ว่าไม่ยอมส่งลูกไปโรงเรียนนะคะคุณผู้ชม
พอตกค่ำเข้านอน
พ่อแม่เขาบอกว่าเขาก็แยกนอนคนละมุ้งกันอยู่แล้วนะคะ

นอนกับลูกสาวคนเล็กด้านนอกใกล้ประตูบ้าน
ตัวพ่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็เห็นเหมือนเอ๊ะภรรยากำลังใช้มีด

แต่ไม่เห็นจังหวะที่เอามีดปาดคอลูก
หันมาอีกทีอ้าวลูกสาวคนเล็ก

ลูกด้วยเหรอผมก็เลยตกใจ รีบเอามีดออกไปแล้วเอาลูกกลับพาไปโรงพยาบาล
เช้าวันนี้นะคะตำรวจก็เลยควบคุมตัว

ไปโรงพยาบาลพุนพินไปตรวจร่างกาย
แม่เองก็มีแผลที่คอด้านขวาเพราะว่าพยายามจะปาดคอตัวเองนะคะ
และสำคัญมากเลยก็คือไปตรวจเรื่องของสุขภาพจิต
คือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตัวแม่ก็มีอาการเกร็ง

พ่อก็พยายามจะคุยด้วย แต่ก็ยังเกรงอยู่
แล้วก็เนี่ยค่ะลักษณะเห็นไหมคะก็ไม่ค่อยจะก้าวเดินไม่ค่อยจะก้าวขา
เกร็งเลยคือเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถสอบปากคำ
แม่ที่ก่อเหตุได้เลยนะคะคือต้องนำเข้าสู่กระบวนการประเมิน
ทางสุขภาพจิตก่อนส่วนสามีกับลูกสาวอีกคนนึง
เนี่ยค่ะดูลักษณะของผู้ก่อเหตุนะคะเหม่อลอยค่อยเดิน
ถึงขั้นที่ว่าตำรวจต้องบอกอะค่ะเอาก้าวเท้านะก้าวเท้าซ้ายเท้า

ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตำรวจได้นำสามีของผู้ก่อเหตุไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านนะครับ
เพราะว่ามันมีสิ่งที่เจ้าหน้าที่ยังต้องตามหาอยู่
นี่ฮะที่เขาไปค้นไปหากันเนี่ยนะครับ
ต้องไปหามีดฮะมีดที่ทางแม่เนี่ย
ใช้ทำร้ายร่างกายลูกสาวจนเสียชีวิตซึ่งยังหาไม่เจอนะครับ
ในบ้านก็จะมีพวกร่องรอยคราบเลือดอะไรพวกนี้นะครับ
ตำรวจก็ให้สามีของผู้ก่อเหตุเนี่ยพามาชี้จุดต่างๆในที่เกิดเหตุที่บ้านนะครับ
ก็มีลูกสาวคนโตนะฮะ
ระหว่างการพาตัวสามีชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็ให้อธิบายเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย คือตัวของทั้งผู้ที่เป็นสามีแล้วก็เป็นพ่อของน้องที่เสียชีวิต
ก็ยังเสียใจยังทำใจไม่ได้นะฮะลักษณะก็เหมือนกับ โอ้โหยังสับสนไปหมดแล้วก็แทบจำไม่ได้อะ
ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
มีดที่ภรรยาใช้ทำร้ายลูกสาวตัวเองจนเสียชีวิตเนี่ย มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงคือมันจำไม่ได้ไปหมดแล้วฮะ
จำไม่ได้ครับตอนนั้นฉุกละหุกแล้วก็รีบดูคน พอดูคนผมไปเห็นลูกเรื่องเงินของลูกเห็นทีหลังครับตรงนี้ครับ ตอนแรกคิดว่าไม่มี
ลูกผมไม่เป็นอะไรลูกผมแค่นอนหลับ ผมอุ้มลูกผมวางตรงนี้ ผมมาเข้าแม่ผมนั่งตรงนี้แม่เขาแล้วแม่เขาวิ่งไปเอามีดมาอีกจะมาทำร้ายตัวเอง
เนี่ยเขาก็พยายามจะชี้ให้ดูว่าตรงนั้นตรงนี้ตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้น ค่ะ
คือตัวสามีผู้ก่อเหตุบอกว่าอย่างนี้ฮะ ตอนที่เข้าไปแย่งมีดจากภรรยาเนี่ย
แล้วก็เอามีดไปเก็บที่ตะกร้าเนี่ย ตอนนั้นได้บอกให้ภรรยาเนี่ยนั่งเฉย
ส่วนตัวเขารีบไปเปิดประตู เอาตะก้ามีดเนี่ยไปวางไว้นอกบ้าน
แล้วก็ให้ลูกสาวคนโตไปอยู่นอกบ้านเพราะไม่อยากให้เห็นน้อง
น้องเนี่ยถูกแม่ทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้ว ก็บอกลูกให้ไปอยู่นอกบ้าน
แล้วโทรแจ้งตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็ยังตกใจอยู่นะครับ
เขาก็ยังตั้งสติไม่ค่อยได้รายละเอียดต่างในวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาจำไม่ได้จริงนะครับเขายังไม่คิดด้วยซ้ำว่าภรรยาจะถึงขั้นทำร้ายลูก
แล้วภรรยาเองก็ไม่เคยมีอาการผิดปกติทางจิตอะไร
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นภรรยาเขาถึงทำแบบนี้
ทำนองนี้แหละ ไม่มีไม่มีอะไร หนูไม่มีอะไรหนูใจเย็นหนูพักผ่อนแป๊บนึงหอนมาดูอีกทีอ้าวทำไมแม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีมีมืออย่างนี้ แล้วเราบอกเขาไปว่าไงฮะ อืม
เพราะมุงออกได้ด้านเดียวตรงนั้นเย็บตายอ้อมมานี่
พอไปเหยียบ ลูกมันขยับไงคอมันขยับเลือดมันไหลออก
ตอนนั้นยิ่งสมองเขาคงรั่วไปหนักกว่าเก่า
คือพูดง่ายคือต้องคอยไม่ให้คาดสายตาว่าเขาจะหาอาวุธมาทำตัวเองอีก
มันไม่เหลืออะไรแล้วครับผมตั้งหลักอะไรไม่ถูกผมไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
ผมเสียทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ภรรยาเราก็ ต้องติดต้องโดน อืมครับ คดีไป
ก็ที่สามีผู้ก่อเหตุบอกกับคุณนฤทธิเนี่ยอันนี้ถูกต้องที่สุดแล้วนะฮะ
คือจะไปคิดสั้นจะไปก่อเหตุอะไรแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ต้องตั้งสติให้ดีเพราะว่ายังมีลูกสาวอีกคนหนึ่งที่ต้องดูแล
นะครับ วันนี้เราได้คุยกับคุณครูนะฮะคุณครูสมชายเนี่ย
อายุหกสิบปีแล้วนะครับคุณครูเนี่ย จะมาสอนหนังสือเด็กทั้งสอง
คนที่บ้านหลังนี้อยู่เป็นประจำนะแต่น้องคนหนึ่งก็เสียชีวิต
ไปแล้วนะครับ ครูสมชายบอกว่าที่มาเนี่ยก็คือปกติก็จะมา
ดูเพื่อมาดูความเป็นอยู่ของเด็กทั้งสองคนด้วยนะครับเวลา
มาหาก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับเด็กก็น่ารักดีร่าเริง
ดี ไม่เคยเล่า ว่าถูกพ่อแม่ทำร้ายรังแกอะไรไม่เคยมีร่อง
รอยการถูกทำร้ายร่างกายจากพ่อแม่ให้เห็นเลย ก่อนจะเกิดเหตุ
ครูสมชายบอกว่าผมยังเจอสามีคนก่อเหตุที่ร้านค้าอยู่
เลยค่ะนะก็คือสามีเขาออกไปซื้อนมให้ลูกที่ร้านค้ายังถาม
เลยว่าเออเด็กเป็นยังไงบ้าง พ่อเขาก็บอกว่าเออลูกก็ปกติดี
ครับเนี่ยฮะแล้วพอเขากลับมาบ้านอ้าวมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิด

ผมก็ไม่คิดครับว่าผมทราบข่าวเมื่อเช้าแล้วก็ไม่คิด ครับว่า
ครับจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่า ดูเป็นคนปกติดีครับ
ก็บอกว่าเป็นคนปกติ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับเจ้าของร้านขายของชำนะคะ
เขาก็เล่าว่าปกติสามีของผู้ก่อเหตุ
ก็จะออกมาซื้อของที่ร้านสามวันครั้ง
พูดจาดี ภรรยาไม่ค่อยออกมา
เคยเจอภรรยานะคะก็พูดจาดีแหละแต่พูดน้อย
ทุกครั้งที่มาก็จะมีลูกสาวคนเล็กออกมาด้วยตลอด
ซื้อของก็ใช้เงินสดซื้อของ
ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ

ไปไหนมาไหนก็เนี่ยไปกันสี่คนพ่อแม่ลูกอะค่ะ
ตกใจอันนี้เพราะว่าไม่นึกกันนะว่าที่ว่าผันนั้นนั้นว่าต้องได้โจ้ย่างหนึ่งเนี่ยว่าไม่รู้มันโตไรหรือผันปือเพราะว่าไม่เคย ไม่เคยนั่นนั่นนะนิสัยดีเลยทางเมียกันนิสัย เมียแต่ว่าเมียไม่ค่อยได้อ้อมารู้ได้มาหรือนมหรืออะไรรู้ได้ดีเพราะว่า เมียเมียด้วยครับ นี่ อ๋อเมียไม่ค่อยพูดเป็นคนไม่ค่อยพูดเลยอะครับ ส่วนเพื่อนบ้านค่ะ ก็บ้านอยู่ห่างกันสักประมาณร้อยเมตรได้นะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าครอบครัวนี้เขารักกันดี
ทุกวันก็จะซ้อนรถจักรยานยนต์ออกไปเที่ยว
ไปโรงเรียนก็เห็นสี่คนพ่อแม่ลูกอะค่ะ
คืนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงทะเลาะ

รู้อีกทีก็คือตอนเห็นรถกู้ภัยกับรถตำรวจมาจอด
ทางผู้กำกับสพพุนพินบอกแบบนี้นะคะ
คือตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับตัวผู้ก่อเหตุ
เพราะว่ายังอยู่ในอาการเหมือลอยไม่ได้สติ
ยังสอบสวนสอบปากคำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ
ต้องส่งตัวไปรักษาให้หายก่อน
หลังจากนั้นมาว่ากันมาสอบปากคำ
ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
ตอนนี้สิ่งที่ตำรวจต้องทำต่อก็คือ
ต้องหามีดที่ฝ่ายหญิงก่อเหตุให้เจอ
ยังไม่เจอมีดเลยนะคะคุณผู้ชม

ส่วนศพของลูกสาววัยสามขวบ

เพราะว่าในพื้นที่ไม่มีญาติคนไหนอยู่เลย
คือพ่อเด็กก็ต้องมาดูเรื่องคดี

ลูกสาวอีกคนก็มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ด้วยนะคะ

พ่อก็ต้องดูลูกอีกคนนึงที่ยังมีชีวิตอยู่
ที่ยังต้องคอยยังอยากได้การดูแลจากพ่อแม่
แต่แม่เนี่ยโอ้โหต้องไปดูเรื่องสุขภาพจิตแล้ว
ยังไงบ้างแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป

เรื่องราวของน้องนักเรียนชายชั้นม๓
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่สัตหีบจังหวัดชนบุรี
เมื่อวานนี้เชื่อว่าท่านได้ติดตามแน่นอนนะครับ
คือฟางเส้นสุดท้ายของน้องเนี่ย คือน้องก็เครียดจากที่บ้านแล้วล่ะ นั่งรถสองแถวมาโรงเรียน ใช่ค่ะ
ตัดสินใจเขียนจดหมายลาตายจะกระโดดสะพานลอยฆ่าตัวตาย
วันนี้โชเฟอร์รถสองแถวคนนี้มาพบตำรวจแล้วนะฮะ
เขาว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
เด็กคนนี้เราก็ได้ไปสอบไปถามไปเยี่ยมนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ